คือต้องยอมรับนะคะว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย

แม้แต่ร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลยิ่งโดนเต็มเลย
ปูเลบุฟเฟ่เนี่ยตรงนี้คุณ

เพราะเขารู้ว่าธุรกิจเขากระทบแน่นอน
เมื่อก่อนเนี่ยคิดราคาเดียวเลยสองร้อยสี่สิบเก้า

ผู้ใหญ่ร้อยเก้าเก้าเด็กเก้าสิบเก้าบาท เออ

เพราะรายได้ลดลงไปกว่าเจ็ดสิบ
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องนั่งถอยมาตั้งหลักใหม่

ถ้าเกิดว่าเดินไปแบบนี้ไม่น่าจะรอด

มันก็ต้องยอมรับว่าคนก็กลัวเนอะ คุณดูสิ
มีแต่พนักงานขายลูกค้าไม่มี

ร้านปูเลยบุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะนะคะ

มุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหารค่ะ
คือปกติร้านนี้คุณคึกคักมาก
เปิดตั้งแต่ประมาณสิบเอ็ดโมงจนถึงร้านปิด

ใครจะมากินนะรอจนปวดขาค่ะยืนต่อคิวยาวเหยียดนะคะนับตั้งแต่
ผ่านมาเนี่ยที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หนักๆระลอกใหม่เนี่ยนะคะปรากฏว่าบรรยากาศที่ร้านเงียบเหงาถนัดตา

ปรับลดราคาลงคือปกติเนี่ย
ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่คิดราคาเดียว

มาเป็นเปลี่ยนโปรโมชั่นผู้ใหญ่ร้อยเก้าสิบเก้าเด็กเก้าสิบเก้า

ที่จะปนเปื้อนมากับอาหารทะเล

ที่ร้านเนี่ยหมายถึงที่ร้าน
ปูเลบุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะ
เขารับอาหารทะเลวัตถุดิบเนี่ย

เชิงเซาจันทบุรีตราด
ไม่ได้รับมาจากตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาคร
แล้วมีใบรับรองความปลอดภัยจากหน่วยงานราชการแต่ลูกค้า

ใช่เจ้าของร้านบอกเพิ่มเติมนะคะ
เขาบอกว่าหวังว่าการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าจะผ่านพ้นไปได้โดยเร็ว
หากทอดเวลาออกไปต้องกลับมาคิดกันใหม่ว่าจะเอาไงต่อ
จะดำเนินการจะเดินต่อไหมสำหรับธุรกิจนี้
อย่างนี้ก็ต้องปรับฮะทำปูปูต้มขายปูม้าเนี่ยเอามาต้มแล้วแพ็คขายเลย
เพราะว่าปูต้มมันผ่านการความร้อนไง
นะครับนานด้วยนะปูต้มกว่าจะสุกเนี่ย
หมอยงบอกว่า แปดสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนาน สามสิบ นาทีก็ฆ่าเชื้อได้แล้ว
ใช่ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนคงกำลังคิดว่าเฮ้ย

การท่องเที่ยวคนเริ่มเที่ยวร้านอาหารคนเริ่มกิน
เพราะก่อนหน้านี้โควิดยังไม่ได้แบบคนติดเยอะขนาดนี้จากสมุทรสาคร
ร้านอาหารเขาก็พยายามปรับตัวกลับมาปรับปรุงร้านใหม่
อย่างร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อ่างทอง
เขาก็คิดว่ามันกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
ปรับปรุงร้านใหม่เปิดได้หนึ่งวัน
ประกาศตู้มอ่างทองติดโควิดแล้วจ้าหนึ่งราย
จะปรับปรุงร้านเพิ่งจะเปิดได้วันเดียว
หลังจากนั้นมีคนติดโควิดเพราะร้านนี้อยู่อ่างทอง

ไม่ขายแล้วให้กินฟรีแล้วกัน
พอให้กินฟรีคนก็ไม่กล้ามาอยู่ดี

คือเพิ่งจะเปิดได้แค่วันเดียว

เพื่อให้ลูกค้าได้กินให้รู้จักร้านเขาด้วยแหละ

ตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง
เตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อส้มตำยำต่างต่างอันเนี้ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาหารทะเลเลยนะ เพราะขายก๋วยเตี๋ยว
แต่ยำมันก็จะมียำทะเลด้วยแหละนะฮะเพิ่งเปิดร้านวันแรก
วันเดียวปุ๊บทางการประกาศว่าอ่างทองมีผู้ติดโควิดหนึ่งราย
โอ้โหลมแทบจับลูกค้าหายหมดเลยนะฮะเจ้าของร้านชื่อว่านางสาว
อันจิมาเอี่ยมจันทร์เขาบอกว่าลงทุนสร้างร้านนี้มาปรับปรุงร้าน
รูปแบบใหม่เป็นแนววินเทจปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มันสวยงามต้นมงต้นไม้อะไรซื้อเก้าอี้ซื้อโต๊ะใหม่ นะให้มัน โดดเด่น มากกว่า เดิม นะ ราคาก็ ไม่ได้แพงสามสิบ ห้า บาทก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกต่างๆนานามีเนื้อมีหมูเย็นตาโฟข้าวผัดอาหารตามสั่งส้มตำยำต่างๆนะเตรียมไว้รอรับลูกค้า หมี่ ขาวนะ คะ รส แซ่บ เวอร์จากร้าน มั่น
สุขอนามัยสะอาดปลอดภัยจากโควิด อร่อยมากแล้วให้กินฟรี อะใครอยากไปอุดหนุนเขาเพื่อให้เขาอยู่ต่อไปได้ก็ก็ลองไปดู ค่ะ อืม เห็นใจ